คุณผู้ชมฮะที่เชียงใหม่มันมีเหตุการณ์ฮะ

เป็นลูกค้ามาที่ร้านขายเสื้อผ้ามือสอง
แต่ทีนี้พฤติกรรมของเขาไม่ใช่ลูกค้าดีแล้วล่ะฮะ
เพราะว่าเขาแกล้งเลือกเสื้อเลือกผ้าไป
ปรากฏว่าอยู่ก็คว้าม้วน
ใส่เสื้อหนาวแล้วก็เดินออกจากร้านไป
ได้ที่เป็นสินค้ามือสองเป็นเสื้อมือสองที่มีราคามียี่ห้อด้วยนะคุณ
เขาบอกเป็นเสื้อแบรนด์เนมเลยเหรอตัวหนึ่งก็หลายพันนะคุณ

ดูเป็นนะฮะได้เสื้อมียี่ห้อไปด้วยนะฮะ
นี่แหละครับกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้
ชายคนนี้ฮะสวมเสื้อกระหนาวสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีกากี
กไก่ททหารสามหกสามหกเชียงใหม่
จอดหน้าร้านขายเสื้อผ้ามือสองจากนั้นก็เข้าไปภายในร้าน

นี่คุณตอนที่เขาทำทีทำท่าเป็นลูกค้านะมาเดินเลือกเสื้อนะฮะ
แล้วทีนี้เขาก็เอาเสื้อออกมาจากไม้แขวน
ม้วนแล้วก็ยัดเข้าไปในเสื้อกระหนาวที่เขาใส่มา

ขโมยไปได้ละหนึ่งตัวนะครับจากนั้นก็ทำทีทำท่าเดินเลือกเสื้ออีกสักตัวสิ
แล้วก็พฤติกรรมเดิมครับม้วนแล้วก็ยัดใส่เสื้อกันหนาว
แล้วก็เดินออกจากร้านไปหน้าตาเฉยเลยคุณ
ตัวที่สองนะฮะเดี๋ยวเห็นนะเอาออกจากไม้แขวนแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวว่าม้วนนะฮะทางเจ้าของเขานั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์เห็นไหม

แต่ว่าโจรรายนี้คงไม่รู้หรอกว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่หรือเปล่า
ใช่อุ้ยนี่เสื้อกันหนาวเขาคงตุงเลยนะดูกลายเป็นคนพุงอ้วนเลยอะ
ยัดอยู่ตรงพุงอยู่ตรงกางเกงด้วยนะฮะ
ก็ทีนี้ครับคนร้ายรายนี้ได้เสื้อยืดแขนสั้นยี่ห้อไปสองตัว
ทีนี้ครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอื่นก็ยังจับภาพของผู้ชายคนนี้ได้
นี่อาจจะมากันคนละวันคนละช่วงนะฮะเพราะว่าใส่เสื้อกันหนาวคนละสีมาแล้วนะครับ
เขาเข้ามาที่ร้านขายรองเท้าแบรนด์เนมมือสองย่านสันติธรรม
ครีมไปหนึ่งคู่ราคาก็ประมาณห้าร้อยแปดสิบบาท
อันนี้คือราคาของมือสองเพราะของ ถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งนี่ เออ ใช่ฮะ ก็หลายพัน
อันนี้ที่ร้านขายรองเท้านะนะครับแม่ก็คว้าหมับไปได้นะครับ
แล้วก็ยังไปที่มินิมาตรขโมยน้ำเปล่าขวดใหญ่อีกหนึ่งแพ็ค

เอาไปยังไงหนึ่งแพ็ค เขาไม่ได้บอกใช่ไหมเขาไม่ได้รายงานพฤติการใช่ไหม

ไม่ได้บอกฮะหมายถึงที่มินิมาตรเนี่ยนะเอาไปแพ็คนึงเนี่ยนะฮะ

รวมแล้วความเสียหายที่ร้านมินิมาตรหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ
แล้วก็วันเดียวกันอีกคือเมื่อวานนี้
คนร้ายรายนี้นะฮะโอ้โหแสบจริง
เข้าไปก่อเหตุขโมยเขาบอกรวมแล้วสามร้าน
แต่สุดท้ายไปไม่รอดนะครับ
ทุ่มเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนสพช้างเผือก
สามารถติดตามจับกลุ่มชายคนนี้ไว้ได้
หอพักในตัวเมืองเชียงใหม่
ชายคนนี้อายุน้อยอยู่เลยอายุยี่สิบเอ็ดปี
นายบรณพัฒน์คำพาแสงยึดของกลางที่ขโมยได้นะฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปบรื้อไปค้นดูในห้องพัก

รวมถึงรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุ
นี่คุณเห็นเสื้อไหมที่ไปขโมยมาเนี่ยนะฮะ
เสื้อสีน้ำเงินลายฮาไวน์เลยนะฮะแล้วก็เสื้อออกสีแดงนะครับ
สอบสวนทราบว่านายรณพัฒน์ผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีพ่อเป็นตำรวจระดับสารวัตรด้วยนะคุณ
สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล

เราไม่เกี่ยวข้องกันแล้วกันนะนะฮะพ่อเป็นตำรวจแต่ลูกเนี่ยเป็นโจร
เขาว่ากันไปนะฮะ นายรณพัฒน์ก็รับสาภาพบอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ลูกทำผิดก็ต้องโดนดำเนินคดีนะ
แค่มีความคิดว่าคึกขนองและอยากจะได้ของเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเลยนะคุณนะ
แต่ตอนนี้นะครับก็กำลังเรียนอยู่ชั้นปีสี่ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่
ยามว่างก็ประกอบอาชีพนะคุณจริงเขาก็ทำมาหากินนะ
ส่วนการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยก่อเหตุเป็นครั้งที่สองฟังเสียงเขาสารภาพหน่อยนะครับ
ชั่ววูบด้วยครับผม จริงน้องลายใจมาก ครับเราไปขโมยของพวกนี้ทำไมอะคะ แบบว่าสวยประมาณนี้แล้วแบบว่าผมชั่ววูบด้วยฮะ ก็คือแบบว่าเออ อยากได้อะไรประมาณนี้ครับ
เขาก็บอกว่าละอายใจเหมือนกันนะครับ
หลังสอบสวนเสร็จตำรวจได้ควบคุมตัวดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย
โดยใช้ยานพาหนะและส่งตัวผู้ต้องหา
ให้พนักงานสอบสวนสพช้างเผือกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ